สแตมปีโป้ติดโควิดวิษณุศักดิ์สยามตรีนุชกักตัว
นี่คือข่าวใหญ่ที่สุดของวันนี้ครับคุณผู้ชมครับหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
แล้วก็ไปดูเรื่องของคุณสแตมกับคุณปีโป้ครับสแตมอภิวัตเอื้อถาวรสุขนะครับ
เมื่อวันที่สองเมษายนและพบว่ามีคนติดเชื้อโควิดสิบเก้าไปงานนั้นด้วยครับ
คุณสแตมเขาก็ไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าเมื่อวันที่ห้าเมษายน
ในที่สุดครับผลตรวจสอบออกมาพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า และเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล
อันนี้เป็นแฟ้มภาพนะครับ ผมอธิบายนิดนึงเดี๋ยวจะนึกว่ามาไทยรัฐเมื่อเร็วๆนี้นะฮะ ค่ะ

คุณสแตมเนี่ยโพสต์แจกแจงไทม์ไลน์การทำงานละเอียดยิบตั้งแต่ ยี่สิบแปด มีนาคม
คือพี่เขาไปเล่นดนตรีที่งานแต่งานแต่งงานที่ราชพฤกษ์นะครับวันที่สองเมษายน
วันที่ห้าเข้าตรวจ หาโควิด
แล้วก็คือจะเป็นสองวันเนี่ยหลังจากที่เขารู้ว่า
โดยการแสดงดนตรีที่เกาะช้างครับคุณผู้ชมครับ
ไปดูวันที่เนี่ยฮะสามเมษายน
คือเป็นงานของธนาคารอาคารสงเคราะห์ครับ
ผู้บริหารก็ไปพนักงานก็ไปสื่อมวลชนก็ไป

เป็นงานเลี้ยงขอบคุณสื่อมวลชนด้วยหรือเปล่าก๊อฟ

จรอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็มีการไปแถลงคงแถลงข่าวกันที่นู่น
คือเขาไม่ผิดนะบอกก่อนมันเป็นงานเขาก็ไปเขาก็ไปไปตามกำหนดการกันนะฮะ
ไปคุณสแตมไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าแล้วกักตัวสิบสี่วัน
แล้วก็เดี๋ยวทางทอศสำนักงานใหญ่นะ
เขาจะฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อปิดสาขาจังหวัดตราดจันทบุรี
แล้วก็สมุทรสาครสมุทรสาคร เจ็ดถึงแปด เมษายนนะครับจะพ่นยาฆ่าเชื้อด้วยเหมือนกัน
มาดูนักแสดงวัยรุ่นปีโป้ครับปีโป้ นัชพันธ์ปรมะเจริญโรจน์นะครับ
ซึ่งเขาไปงานเลี้ยงที่โรงแรมเดียวกับสแตมในวันที่สองเมษายน
โพสต์อินสตราแกรมครับบอกว่าติดโควิด สิบเก้า เหมือนกันนะ
โดยแจกแจงไทม์ไลน์การใช้ชีวิตระหว่างวันที่ สองถึงห้า เมษายน
โดยวันที่ห้าเนี่ยไปถ่ายละครสองฉากครับนะฮะถ่ายละครสองฉาก
จากนั้นก็ไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าแล้วก็มีผลเป็นบวก
แล้วก็เข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลแล้วนะครับ
อย่างที่น้องปุ้ยบอกไปตอนต้นรายการครับซึ่งจริงแล้วก็
ทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
คุณสาธิตปิตุเตชะออกมาบอกแล้วว่า
ก็เรียกระลอกสามได้แล้วครับ เพราะว่ามันเป็นกลุ่ม อืม
ใช่ค่ะคือระลอกสามเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสแกนลงไปเนี่ยคุณผู้ชม
จะสังเกตได้นะคะแล้วก็จับประเด็นได้ว่าคลัสเตอร์เนี่ย
มีสองคลัสเตอร์ด้วยกันที่น่าเป็นห่วงนั่นก็คือเรือนจำนราธิวาสตอนนี้
ค่อนข้างที่จะควบคุมได้ในพื้นที่วงจำกัดและส่วนคลัสเตอร์ที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือ
ผับที่ทองหล่อเพราะถ้าเกิดว่าตอนนี้ดิฉันนับได้เนี่ย
กระจายไปแล้วเจ็ดจังหวัดด้วยกันมีคนติดเชื้อจากเฉพาะคลัสเตอร์ทองหล่อเนี่ยนะคะ
เกือบร้อยแล้วมั้ง นะคะแล้วยังอยู่ที่ระหว่างรอผลการตรวจอีกนะคะ อืม
ของคริสตัลคลับนะคะน้องมีการออกมาแสดงความรับผิดชอบต่อสังคม
มีการโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวแบบนี้ค่ะผ่านเฟซบุ๊คฟ้าใสแสนดีบอกว่า
ติดโควิด สิบเก้า แล้วก็ขอโทษทุกคนที่อยู่ใกล้ๆหรือสัมผัสใกล้ชิดให้รีบไปตรวจแล้วก็หายไวๆนะคะนี่เขาย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ
คุณผู้ชมเวลาใครติดโควิดหนึ่งคนเนี่ยสิ่งที่เราอยากรู้ที่สุดคืออะไรไทม์ไลน์ของเขาถูกไหม ว่าเราไปใกล้เขาหรือเปล่า อืม
น้องฟ้าใสมีการแจกแจงไทม์ไลน์ของตัวเองแบบนี้ค่ะดิฉันจะไปช้าๆนะคะอยากให้คุณผู้ชมสำรวจตัวเองไปด้วยว่าวันเวลาดังกล่าวเนี่ยแล้วก็สถานที่ดังกล่าวเนี่ยท่านไปใกล้น้องฟ้าใสหรือเปล่า
น้องฟ้าใสมีการแจกแจงไทม์ไลน์ตัวเองบอกว่าไปทำงานสถานบันเทิงสามแห่งด้วยกันคือคริสตัลคลับในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด มีนาคม
น้องรู้ตัวรู้สึกตัวว่ามีไข้ก็คือวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคม
แต่ก็คิดว่าอาจจะเป็นเพราะพักผ่อนน้อยหรือเปล่าเพราะว่าทำงานติดต่อกันมา สี่ถึงห้า วันนะคะ
จนกระทั่งวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา อาการที่ว่าเป็นไข้เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า น่ะ สามสิบเอ็ด ไข้มันลดลงค่ะ แต่ก็ยังมีไข้นะคะ
วันที่สามเมษายนออกไปตรวจแล้วก็รู้ผลว่าติดโควิดสิบเก้าคือห้าเมษายนค่ะ
ไฮไลท์ตรงที่ดิฉันบอกว่าน้องเริ่มมีอาการไข้คือ ยี่สิบเก้า มีนาคม แล้วน้องบอกว่า สามสิบเอ็ด มีนาคมรู้สึกว่าไข้เริ่มลดแล้ว
นี่แหละค่ะเห็นไหมคะว่าบางคนเนี่ยคือคิดว่าเวลาเป็นโควิดแล้วไข้จะสูงสูงสูงสูงไปตลอด
มันก็มีช่วงที่มันลดเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีอาการกลุ่มเสี่ยงเหล่านี้รีบไปตรวจซะจะได้รู้ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ
นี่ท่านนี้นะคะออกมาปฏิเสธกระแสข่าวว่าเป็นรัฐมนตรีที่ไปเที่ยวสถานบันเทิงย่านทองหล่อจำได้ใช่ไหมคะว่าพอมีการประกาศว่าคลัสเตอร์ที่ระบาดระลอกสามรอบใหม่เนี่ยคือผับแถวทองหล่อมีรัฐมนตรีไปเที่ยวด้วยท่านศักดิ์สยามออกมาปฏิเสธเลยนะคะว่าไม่ได้ไปเที่ยวที่นั่นแล้วก็ติดเชื้อโควิดเนี่ยก็ ไม่ได้ติดเชื้อด้วยนะคะ แล้วก็ ถ้าไปเนี่ยก็คงร่วงไปนาน
แล้วท่านบอกเลยนะคะว่ายืนยันว่าร่างกายเนี่ยแข็งแรงดีและได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ครบสองโดสแล้วด้วยนะคะ ถ้าไปถ้าไปก็ล่วงแล้วตอนเนี้ย ก็คือยืนยันว่าเราไม่ได้ไปแล้วอย่างนี้เนี่ยทราบไหมคะว่ามีการปล่อยข่าว
ท่านปฏิเสธว่าเจ้าตัวเนี่ยหมายถึงตัวท่านเองเนี่ยคุณศักดิ์สยามเนี่ยไม่ได้ไปเที่ยวผับแถวทองหล่อแต่ปรากฏว่าเมื่อคืนสักประมาณทุ่มสองทุ่มนะคะ ท่านออกมาให้ข้อมูลกับนักข่าวบอกว่า
จำเป็นต้องกักตัวสักประมาณ สิบสี่ วันก็คือเริ่มตั้งแต่ เจ็ด เมษายน วันนี้เป็นต้นไป เพราะอะไร
แต่ท่านไม่ได้ไปเที่ยวนะท่านบอกแบบนี้นะคะ เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่หน้าห้องทำงานท่านเนี่ยไปเที่ยวสถานบันเทิงที่มีผู้ติดเชื้อ ครับ
และไปตรวจว่าพบโควิด สิบเก้า หมายถึงว่าสถานที่ตรงนั้นไปตรวจว่ามีคนติดโควิด สิบเก้า ในวันที่ หก เมษายนนะคะ
โดยได้มีการไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลบุรีรำแล้วนะคะไม่พบการติดเชื้อแต่อย่างใด
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านทำคือขอรับผิดชอบด้วยการกักตัว สิบสี่ วันนะคะ
สรุปหน้าห้องท่านติดเชื้อไหม ติดใช่ไหมค ติดฮะ
ติดครับซึ่งเราก็ยังไม่มั่นใจนะว่าแล้วหน้าห้องคนนั้นเนี่ยไปทำงานสัมผัสกับท่านมากน้อยแค่ไหนเนาะ

นี่ไงทีมหน้าห้องท่านไปเที่ยวผับที่มีผู้ติดเชื้อ สองถึงสาม วันนี้มีอาการป่วย
จึงไปพบแพทย์พบว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้านะคะ

เพราะฉะนั้นแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมคือ กักตัวต่อ สิบสี่ วันนะคะ กักตัวต่อ ครับ
นอกจากคุณศักดิ์สยามแล้วที่ลากักตัว สิบสี่ วันนะคะ
ยังมีนางสาวตรีนุษย์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
เนื่องจากว่ามีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเนี่ย
ไปเข้าแสดงความยินดีเนื่องจากท่านได้รับตำแหน่งไง
นอกจากคุณตรีนุษย์แล้วนั่นไงท่านซ้ายมือ
คุณวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายนะคะ
คุณกนกวันวิลาวันรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะ
เนื่องจากได้ประชุมร่วมกับคุณตรีนุษย์ที่กระทรวงศึกษาธิการนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องมีการกักตัวด้วยเหมือนกันนะคะ
ส่วนเทศกาลหยุดยาวสงกราน เออยังไงล่ะเนี่ยปุ้ย
ที่ประชาชนเตรียมตัวกันแล้วว่าจะกลับบ้านกลับภูมิลำเนา
ท่านนี้ค่ะหมอหนูคุณอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
นำทัพสู้โควิดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ยืนยันแม้ว่าสบคจะประกาศพื้นที่สีแดงคือห้าจังหวัด
แต่ประชาชนยังใช้ชีวิตตามปกติได้
โดยเฉพาะเทศกาลสงกรานที่จะมาถึง
ยังสามารถเดินทางกลับบ้านขอพรจากคนในครอบครัวได้เหมือนเดิม

แต่ขออย่ากลับไปดื่มสังสรรค์หรือเที่ยวในคนที่มีหมู่มาก
หากทำได้ก็ขอให้อยู่กับครอบครัวให้มากที่สุด
เลี่ยงไปในพื้นที่ที่แออัด
การเดินทางออกจากพื้นที่สีแดงไปยังจังหวัดอื่นให้เป็นเรื่องปกติ
ไม่ถึงขั้นที่คนในพื้นที่สีแดงไปจังหวัดอื่นแล้วต้องกักตัว สิบสี่ วัน
หรือต้องตรวจโรคโควิด สิบเก้า เพียงแต่ให้ใช้ชีวิตกาดอย่าตก
ถึงแม้ว่าคนที่อยู่ในพื้นที่สีแดงกี่จังหวัดนะครับ

จังหวัดอย่างกรุงเทพมหานครอย่างเราเนี่ย
ท่านบอกว่าไปในพื้นที่อื่นไม่ต้องกักตัว สิบสี่ วัน
แต่ถึงกระนั้นก็ตามนายกรัฐมนตรีให้เป็นสิทธิ์ขาดอำนาจเด็ดขาด
กับผู้ว่าราชการจังหวัดอย่างบุรีรำเขาประกาศแล้วนะคะ
ชัดเจนเลยเมื่อวานนี้ช่วงเย็นว่าใครที่เดินทางไปบุรีรำ
จากพื้นที่สีแดงต้องกักตัวเป็นเวลาสิบสี่วัน
นอกจากบุรีรำแล้วเมื่อคืนขอนแก่นก็ประกาศแล้วนะขอนแก่น
หมายความว่าถ้าเกิดว่าคนพื้นที่เสี่ยงไปก็ต้องไปกักตัวใช่ไหม
ถ้าทางจังหวัดเขาประกาศมาแบบนั้นใช่ไหมฮะ
ค่ะเดี๋ยวฟังเสียงหมอหนูหน่อยนะคะ

เรากักตัวเฉพาะคนที่
ติดเชื้อ กักตัวเฉพาะคนที่มีความเสี่ยงสูงนะ
ต้องช่วยกันไงว่าอย่าเพิ่งรักสนุกจนเกินไปไง
ใช่ไหมเราเราก็เห็นว่ามันมาจากตรงไหน
ตอนนี้ เราก็คิดว่าโอเค การแยกภาชนะกันอะไรกันก็พอไหว
ปรากฏว่าหลังเนี่ยไม้คนเล่าเนี่ยยังทำให้ติดโควิดได้เลย
ต่อให้เราแยกแก้วแยกขวดแต่ว่าเราใช้น้ำแข็งถังเดียวกัน
นะเอาไม้คนเหล้ามาคนพอแก้วที่สองที่สามมันก็เชื้อก็อยู่ในนั้น
คนไปคนมาก็ติดกันหมดมี เราเราจะไม่ตื่นตัวก็ไม่ได้นะ
ที่ผับที่ทองหล่อเนี่ย ใช่ไหมสองร้อยสี่สิบ
คนติดไปตั้งหนึ่งร้อยสี่สิบแปดคนแบบนี้เนี่ยอย่างนี้ต้องถือว่าไม่ได้แล้ว
เนี่ยน่ากังวลนะคะสำหรับการแพร่ระบาดของโควิดระลอกนี้เนี่ย
นักวิชาการด้านสาธารณสุขออกมาบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะ
ว่าระลอกนี้จะรุนแรงกว่าระลอกก่อนๆนะคะเพราะระลอกนี้ถึงแม้ว่าจะรู้ว่าต้นตอเนี่ยมาจากผับแถวทองหล่อก็ตามนะคะ
แต่ว่าคือตอนที่กว่าจะรู้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้เวลาแล้วไอ้เชื้อเนี่ยมันก็แพร่กระจายไปเยอะแล้วนะคะ
ที่สำคัญเมื่อสักครู่คุยกับก๊อฟ ก๊อฟพูดน่าสนใจ ที่บอกว่าเดี๋ยวนี้ไอ้เครื่องวัดอุณหภูมิร่างกาย ครับอ่า
แทบจะไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรแล้วแต่ก็ยังมีประโยชน์ เพราะอย่างกรณีคุณฟ้าใสเนี่ยท่าน มันมีประโยชน์
เธอบอกว่าวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมเธอไข้สูงใช่ไหมคะสามสิบเอ็ด มีนาคมไข้ลดแล้วก็ไปเที่ยวต่อ
นั่นแหละพอไข้ลดปุ๊บไปเที่ยวไอ้การเอามือไปสแกนหรือการตรวจอุณหภูมิ
มันก็ไม่แสดงผลว่าคุณมีไข้แต่คุณมีเชื้อแล้ว
นั่นหมายความว่าการที่เราสแกนอุณหภูมิตามที่ต่างไม่ได้วัดว่าคุณจะไม่เป็น
มันเป็นการคัดกรองแต่ต้องทำนะฮะไม่ใช่ว่าไม่ทำนะครับ
ไอ้สแกนไทยชนะหมอชนะอะไรยังควรต้องทำอยู่นะ
เพื่อสุ่มเสี่ยงให้ประเมินว่าเรามีความสุ่มเสี่ยงน้อยสุ่มเสี่ยงมากสุ่มเสี่ยงต่ำอะไรแบบนี้
ยังต้องทำต่อไปนะฮะนอกจากที่ทองหล่อที่เป็นคลัสเตอร์ใหญ่แล้วก็แพร่กระจาย
แม้ว่าทองหล่อเรายังไม่รู้ว่าใครเป็นคนต้นต่อที่เอาเชื้อไปแพร่ก็ตามที
แต่ยังคงต้องจับตาดูกันต่อไปนอกเหนือจากในประเทศไทยต่างประเทศมันก็เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันกับคนไทย
ก็ส่งน้องไปแต่ว่าทางกองที่นู่นที่อียิปต์เนี่ยไม่ได้ให้นางงามทุกประเทศเนี่ยกักตัวก่อน
คนก็ไปเก็บตัวแล้วก็ประกวดเลยปรากฏว่ามีนางงามคนหนึ่งติดโควิดสิบเก้า
แล้วทางกองรู้แต่ทางกองยังคงให้ทุกคนเดินหน้าประกวดจนจบ
แล้วหมายความว่าตอนนี้น้องออยคนนี้ไปติดโควิดจากเพื่อนนางงามอีกประเทศหนึ่งมาเรียบร้อยแล้ว
แล้วเดินทางกลับมาที่ประเทศไทยไม่ได้
เมื่อคืนเนี่ยคุณนวัดอิสระไกรศีลนะครับคุณผู้ชมได้ไลฟ์ผ่านทางเฟซบุ๊กนวัดบอกว่า
ในช่วงสิบแปดมีนาคมถึงหกเมษายนไปติดโควิดสิบเก้ามาหลังจากประกวดเสร็จ

น้องออยเนี่ยเริ่มมีอาการป่วยตั้งแต่หนึ่งสัปดาห์ก่อนที่จะมาถึงรอบตัดสิน

แล้วก็ไปตรวจโควิดที่โรงพยาบาลด้วยตัวน้องออยเองนะฮะ
ผลออกมานะฮะล่าสุดเนี่ยล่าสุดประกวดเสร็จปุ๊บ

หมอก็เลยให้กักตัวอยู่ที่โรงแรม
ล่าสุดมีเพื่อนนางงามติดด้วยนะฮะ
แต่ก่อนที่มันจะมีการไปตรวจกันเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมมันมีข่าวออกมาก่อนหน้านี้
ตามเพจนางงามว่ามีนางงามคนหนึ่งแถบแถบเอเชียติดโควิด แล้วไปประกวด
ทางกองแม่รู้ไหมรู้แต่ก็ยังให้ประกวดต่อจนจบ
แล้วนางงามคนนั้นก็เอาเชื้อไปแพร่ให้กับเพื่อนนางงาม
ตอนนี้หลายคนก็เป็นนะฮะทั้งไอซแลนด์ฟิลิปปินส์อาเจนติน่ามาเลเซีย
อนเตเนโกรแคนาดาติดหมดเลยรวมทั้งไทยด้วย
นี่ไงคือมันกลายเป็นประเด็นว่าทั้งที่รู้ว่ามีคนติดแต่ก็ยังเดินหน้า
จัดงานต่อคำถามคือความรับผิดชอบต่อสังคม
คำถามนี้โยนกลับไปที่คนจัดแล้วรู้ไหมปุ้ยพี่เบิร์ต
จัดเสร็จปุ๊บนะเจ้าของเวทีผู้จัดงานบินกลับเลยนะ
บินกลับมาที่เมืองหลวงกรุงไคโลแล้วปล่อยให้นางงามถูกลอยแพร่อยู่ที่เมืองนี้
เรียกว่าเมืองชามแอนชีคของอินยิปเนี่ยทุกคนเนี่ยเป็นหนี้โรงแรม
ไม่มีเงินจ่ายค่าโรงแรมเพราะว่าคนจัดบินกลับมาหมดแล้ว
แล้วก็ต้องไปกักตัวเองแบบนี้ในส่วนของประเทศอื่นก็ว่ากันไป
แต่ของไทยเองคุณนวัดบอกว่าเดี๋ยวจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมด
ในการดูแลน้องออยที่ต้องกักตัวอยู่ที่อียิปต์จนหาย
แล้วถึงจะให้น้องออยบินกลับมาที่ประเทศไทย
และก่อนที่เข้าประเทศก็ต้องกักตัวต่อที่เศษคอลันทีนต่อสิบสี่วันด้วย
นะเอาฟังเสียงคุณนวัดตอนไลฟ์เมื่อคืนหน่อยนะครับ
เบื้องต้นน้องออยได้รับคำสั่งจากหมอมา

ก็คงจะบินกลับประเทศไทยได้นะครับ

คือจะมีลูกน้องผมเป็นคนโทรคุยกันอยู่ตลอดเวลา
ตอนนี้ก็ authorize ไปแล้วว่า อาหารการกินให้ใช้บริการของโรงแรมทั้งหมด คุณนวัดก็จะดูแลจนกว่าจะหายและให้น้องบินกลับมาที่ประเทศไทย แล้วไปอยู่ต่างเมืองมันก็ลำบากเนาะ ค่ะ แต่อย่างน้อยคุณนวัดไม่ได้ทอดทิ้ง